ไปดูข่าวแรกครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าสายมูไม่ควรพลาดจริง
เดี๋ยวจะพาไปเสริมสิริมงคลกันหน่อยแล้วจะพาไปแก้ปีชงรับตรุษจีนนะครับ
ไปกันที่นี่ฮะคุณผู้ชมฮะวัดเขตนาบุญญารามอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เขามีการแถลงข่าวเลยนะเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวใหญ่เลย
จะมีการจัดงานบูชาดาวนพะเคราะห์วัดเขต วัดเขตนาบุญญารามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จะจัดขึ้นนะระหว่างวันที่สองถึงหกกุมภาพันธ์นี้
เขาบอกว่าจัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแล้ว
อะไรจะยาวนานขนาดนั้น หลายชั่วอายุคน
งานนี้ประชาชนขอให้ความสนใจกันเยอะคุณผู้ชมฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขามีความเชื่อเรื่องของปีชง

ปีชงนี่เป็นชงยังไง ผมนี่ชงทุกปีเลย อืม

ชงกาแฟแล้ว เออ
คุณผู้ชมฮะใครที่เกิดปีชงก็ไปไหว้ขอพร
แล้วก็ไปเสริมดวงเสริมชะตากันได้
เขาบอกว่าเป็นการไหว้ดาวนพะเคาะที่ปกปักประจำปีเกิดนั่นแหละ
รวมไปถึงเสริมพลังบวกให้เงินทองมันไหลมาเทมาไง
งานนี้นะฮะมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็มางานนี้ด้วย
ว่านี่ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
และเป็นการร่วมมือกันของหลายภาคส่วนหลายองค์กร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เล็งเห็นถึงความสำคัญของประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดจันทบุรี
ที่มีมาอย่างยาวนานและมาที่จันทบุรี
หลายคนก็ไปยังสถานที่ต่าง
หนึ่งในนั้นนะฮะควรจะไปและต้องวางแผนการเดินทาง
ก็คือการไปนามัศกาลรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชกูธ

ถูกต้องแต่ต้องวางแผนให้ดีเพราะปีนึงเขาจะเปิดให้ขึ้นไปกราบไหว้กันได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
และยังมีการผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างจริงจังในจังหวัดจันทบุรี
ตามโซโลแกนที่ว่า
สบายสบายสไตล์จันทบุรี

สบายสไตล์จันทบุรีนะคะ
ประกาศแบบเหมือนกับนางงาม
แต่บอกคุณผู้ชมอย่างนี้อย่างที่คุณชนะบอกว่าถ้าใครจะไปขึ้นเขาคิชกูธ

มกราคมถึงยี่สิบสองมีนาคม
ถึงบอกไงต้องวางแผนให้ดีนะครับ
และงานนี้ที่จะไปกราบไหว้

เขาจัดเป็นงานใหญ่เนี่ยก็คือ สองถึงหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ